เวลาง่วงเนี่ยบางทีมันไม่ไหวจริง
มันก็สลึมสลือบางทีก็สับปะงกคอ
เอียงคอหักแล้วก็หน้างอเป็นประตู แบบนี้ก็มีคือเด็กนะ
เวลาออกอาการง่วงเนี่ยเขาดูยังไงก็ดูน่ารักครับ
ศาลาหลับตาสิกล่อมคันเจ้าบ่นอน
บ่ให้กินกล้วย พาไปห้วยหาสอนปลาซิว เก็บผักติ้
มาใส่แกงเห็ดไป
ใส่เบ็ดได้ปลาคอใหญ่อย่าห้องให้แม่พงสิจกตา

ก็ง่วงหิวก็หิวนมก็อยากกิน
ก็กินจนหมดแล้วดูสิ กินจนเกลี้ยงแล้ว
จนหมดขวดอ้าว คือไม่ใช่เรื่องแปลกนะผู้ใหญ่ก็เป็น
กินจนหมดกินจนอิ่มก็ง่วงแบบนี้

ถ้าผมกินเยอะอิ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

เป็นยังไง ผมหลับทุกทีครับ

ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่พอเอามาดูแบบนี้แล้ว
เฮ้ยน่ารักมากเลยแล้วเนี่ย

สุพัตราพรมใจเธอก็ระบุเอาไว้
มีข้อความด้วยนะกับคลิปนี้ว่า

ผมก็ไม่นอนครูอย่ามาแต่ต้อง

ผู้ไม่ยอมนอนกลางวันณศูนย์พัฒนา

โอ้โห แหม

ก็ติดต่อไปไงทีมตลอดข่าว

ก็ไป ถามหน่อยว่าเอ๊ะมันมีเรื่องราวที่มา ค่ะ

ที่ชื่อว่าพี่ตาพี่ตาบอกว่าหนูน้อยฝาแฝดทั้งสองคนเนี่ยเป็นหลานชายของพี่ตาเองชื่อว่าน้องคิวแล้วก็น้องแคมป์อายุสองขวบฝ่า แล้ว

น้องคิวกับแคมป์เนี่ยเป็นเด็กติดเปรย์

คือน้องเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เปรย์ยังไงก็ไม่นอน
แล้วก็จะชอบนั่งสมงกแบบนี้
แต่ลักษณะวันที่ไปถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่

ใช่ ดูสิดูสิโอ้ย

หลานฝาแฝดทั้งสองคนนะถึงจะง่วงแบบนี้
ก็เป็นเด็กที่แบบว่ามีความล่าเริงนะ

ถ้าอยู่ที่บ้านนะถ้าไม่ได้นอนเปรย์
ก็จะมีอาการยอมนั่งสับปะงกดีกว่า

ยังไงซะถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะลูกนะ
ต้องมีเปรย์ติดตัวไปทุกที่หรือยังไง

ที่ศูนย์เด็กเขาก็ฝึกให้นอนพื้น

เอาเป็นว่าก็ต้องปรับตัวกันไป
มันเป็นเรื่องธรรมดาอยากจะง่วงอยากสับปะโงกอย่างนี้